คุณผู้ชมคะมาติดตามความคืบหน้าสำหรับคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสะแก้ว
ที่จำได้ไหมคะมีภรรยาคนนึงนะแต่งงานกับสามีมีลูกด้วยกันสองคน
แล้วปรากฏว่าคือสามีเนี่ยติดยาแล้วก็ทำร้ายร่างกายตลอดเวลา
ทนไม่ไหวเลยหนีออกมาเลิกกันมาได้หนึ่งปีจนภรรยามีสามีใหม่
ปรากฏว่าอยู่วันหนึ่งสามีเก่าเนี่ยนะกลับมาที่ห้องเช่า
เจอสามีใหม่นอนอยู่กับภรรยาก็เข้าไปกระทืบสามีใหม่
สลบจนสมองบวมไม่หนำใจลากออกมากลางถนนจับแก้ผ้าเปลือยล่อนจ้อน
กระทืบเข้าไปที่อวัยวะเพศใช้มือดึงอวัยวะเพศจนฉีกขาดอาการสาหัส
ไม่พอค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ทับร่างของสามีใหม่อีก
ตอนนี้ภรรยานะพอจะให้การได้แล้วภรรยาก็คือนางแววนะคะ
นางแววเนี่ยเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางวันแสกเลยนะ
บ่ายสองของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
กับสามีใหม่ซึ่งก็คือนายวิทยานอนหลับสนิทอยู่ในห้องเช่า
อยู่สามีเก่าของเธอนายสมานเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูกสาวด้วยนะคะ
ขี่มาถึงปุ๊บเคาะประตูบ้านพอเธอเปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละค่ะ
นายสมานก็พุ่งตัวเข้าไปในห้องแล้วก็เข้าไปกระทืบสามีใหม่ที่นอนหลับอยู่เลย
กระทืบจนเขาสมองบวมจนเขาสลบลากเขาออกมากลางถนนถอดเสื้อผ้า
กระทืบซ้ำที่อวัยวะเพศเอามือดึงจนมันฉีกขาด
แล้วก็พอจังหวะที่กระทืบกระทืบอยู่เนี่ยชาวบ้านเขาก็เริ่มมามุงดูกันเยอะขึ้นแล้วนะ
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะว่าโอ้โหก็ไม่รู้ว่ามีอาวุธหรือเปล่า
ยังเป็นเรื่องผัวเมียก็ไม่มีใครกล้ายุ่ง

ก็ทำท่าขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนจะหนี
เปล่าเลยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเสร็จปุ๊บ
วนรถกลับมาเหยียบร่างนายวิทยาซ้ำไปอีก
พอสลบแล้ว เขาใช้รถคันนั้นอะ รถคันรถเวฟอะขับมา

ถ้ามึงไม่ตายกูก็จะกูก็จะกลับมาเอามึงให้ตาย

มันขับรถมาอีกมันเหยียบแขนแก

แล้วมันก็ดึงกางเกงแกออก
ดึงเกงแกออกเสร็จแล้วมันก็ดึงอวัยวะเพศแก
กระชากอะค่ะไม่ได้ไม่ได้ใช้มีดใช้อะไรนะคะ

กระชากจนหนังข้างตรงนี้ค่ะ

ตอนนี้คนเจ็บก็นอนแน่นอนแน่นิ่งไปเรา

คือก็ถามดูว่าโอ้โหนี่ขนาดรุนแรงขนาดนี้เนี่ย

ติดยาเสพยา

พออยากยาก็จะมาทุบตีเมีย
ใครจะไปทนไหวเลยหนีออกจากบ้านค่ะ

ส่วนลูกสองคนอยู่กับนายสมาน

แต่มันมีประเด็นตรงที่ว่า

เขาถามถึงใบเสร็จค่างวดรถมอเตอร์ไซค์

ทีนี้ไปดูอาการของนายวิทยาสามีใหม่กันหน่อยนะคะ

สมองเนี่ยบวมจากการกระทบกระเทือน
แล้วก็อวัยวะเพศนั่นก็น่าจะเจ็บหนักเหมือนกัน
ที่นางแววเล่าให้ฟัง ฉีกขาดแล้วนะ
เขาบอกเลยนะคะว่ามันเป็นรอยฉีกขาดแล้วเป็นแผลชะกันด้วย
ถามว่าจะกลับมาใช้งานได้อย่างเดิมหรือเปล่า

ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับมาได้ไหม
แล้วถ้ากลับมาเนี่ยมันใช้ได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ

ตำรวจสพคลองลึกบอกเลยว่าคดีนี้นะอุกอาจมาก
เกรงกลัวกฎหมายกลางวันแสก

ถ้าไม่มาจะออกหมายจับทันทีเลยค่ะ